ท่านประธานที่เคารพ กระผม นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดน่านพรรคเพื่อไทย
สมาชิกรัฐสภาในฐานะ รัฐมนตรีว่าการ กระทรวงสาธารณสุข
ผมต้องกราบขอบคุณท่านประธานครับที่ให้โอกาสผมได้ ตอบข้อซักถาม
ในการอภิปราย ในการแถลงนโยบายของรัฐบาล
เคารพทุกท่านไป เมื่อวานนี้นะครับ
สำหรับในส่วนของด้านสุขภาพหรือส่วนของกระทรวงสาธารณสุข
ผมเองจะขออนุญาตที่จะตอบ ในนามรัฐบาลในนามท่านนายกรัฐมนตรี
ในส่วนภาระงาน ที่กระทรวงสาธารณสุข มีส่วนรับผิดชอบในเชิงนโยบาย
ผ่านไปยังท่านสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ
ผมเองต้องกราบขอบพระคุณ ท่านสมาชิกที่ให้ความสนใจ ต่อนโยบายของรัฐบาล
โดยเฉพาะ มุ่งเน้นนโยบายเกี่ยวกับด้านสุขภาพ
ขอบคุณท่านสมาชิกวุฒิสภาครับ
อาจารย์นายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์นะครับที่ได้อภิปราย
ให้ความคิดความเห็นมามีข้อแนะนำมา

สวะรุ่งเรืองนะครับจากพรรคก้าวไกล
ท่านสส สุพนัทนะครับมีนชยนันท์นะครับจากพรรคก้าวไกล
ท่านสมาชิกวุฒิสภาเจตศิรธานนท์นะครับ ท่าน สมาชิกวุฒิสภาพิทักษ์ไทยเจริญ
และ ท่านสส ศศินันท์ธรรมทิตินันท์นะครับที่ได้ให้ความ คิดความเห็นและสอบถาม
เรื่องของนโยบายทางด้านสุขภาพมา
ผมเอง ขออนุญาตท่านประธานใช้เวลานะครับคงไม่นานนักครับ
ที่จะ ตอบข้อสักถามนะครับชี้แจงในประเด็นที่ เป็นข้อเสนอแนะ
หรือข้อสักถามหรือข้อสงสัยของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ
ที่จะสอบถาม แต่ขอกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพนะครับ
ว่าผมจะขอตอบ ขอชี้แจงในมุมของนโยบาย
ต้องขออภัยที่ไม่สามารถที่จะตอบชี้แจงใน ลักษณะของการบริหารราชการแผ่นดิน
เพราะมีข้อคำถาม หลายข้อคำถามครับจากเพื่อนสมาชิกที่ได้ถาม
ลักษณะเป็นกระทู้ถาม มุ่งเน้นมุ่งลึกไปในเนื้องาน
ในเชิงการบริหารราชการแผ่นดินนะครับผมด้วยความเคารพครับ
ตั้งใจเต็มที่ครับถ้าเป็นวาระที่มีกระทู้ถามไม่ว่าจะเป็นกระทู้ถามสด
หรือว่ากระทู้ถามทั่วไปกระทู้เฉพาะก็ยินดีจะมาตอบในสิ่งที่เป็นประเด็นนะครับ
ในสิ่งที่ท่านลงรายละเอียดเพราะว่าคำถามหลายคำถามเป็นลักษณะถามเจาะลึก
ในลักษณะของการบริหารราชการแผ่นดิน
ผมเองจะขออนุญาตชี้แจงท่านประธานนะครับ ในเรื่องที่เกี่ยวกับนโยบาย
แล้วก็เป็นที่สนใจของเพื่อนสมาชิกนะครับ
ที่ท่านสมาชิกได้ ให้ข้อเสนอให้ความเห็นว่า
มันมีความหลากหลายในเชิงนโยบายไม่เป็นเอกภาพ
ถ้าทำให้การนำสู่การปฏิบัติมีความลักลั่น
ไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
ไร้การผสมผสานไร้การบูรณาการ
ตรงนี้จะเป็นคำถามที่ผมจะขออนุญาตเรียนถามเรียนตอบนะครับ
เรื่องของการกระจายอำนาจนะครับระบบเขตสุขภาพนะครับที่เป็นที่สนใจ
เรื่องของ การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับ
ที่มีสมาชิกให้ความสนใจ
แล้ว กล่าวถึงข้อห่วงใยว่าจะมีผลกระทบต่อระบบบริการสาธารณสุขหรือไม่
ผมต้องขออนุญาตท่านประธานบางคำอาจจะต้องขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษนะครับ
มีสมาชิกที่ถามเจาะลึกไปนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาระงานของ บุคลากรทางการแพทย์การสาธารณสุขนะครับ
เรื่องของนโยบายทางด้านชีวบาล ชีวาภิบาลนะครับ
ชีวะบวกอภิบาลคือการดูแล ผู้ที่ ผู้ป่วยในระยะสุดท้ายนะครับ

เรื่องของระบบข้อมูลนะครับ
ที่จะเป็น สิ่งสำคัญที่จะทำให้ระบบบริการสุขภาพของเราในยุคนี้นะครับ
สามารถตอบสนองต่อความต้องการของพี่น้องประชาชนได้
เรื่องของน้ำสะอาดนะครับที่มีผลกระทบต่อด้านสุขภาพ
เรื่องความมั่นคงด้านวัคซีนนะครับ
เรื่องนโยบาย ห้าสิบ เขต ห้าสิบ โรงพยาบาลในกทม เป็นที่สนใจ นะครับ
นโยบายของการกระจายอำนาจการถ่ายโอน ไปไปสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
หรือรพสตเนี่ยอยู่ในขั้นตอนการทำ ปฏิบัติตามกฎหมาย นะครับ
มีการถ่ายโอนไปให้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดหลายจังหวัดนะครับ
มี เพื่อนสมาชิกสนใจและเจาะลึกไปเรื่องของพนักงานบุคลากรทางการแพทย์
ครับอันนั้นผมจะขออนุญาตนำเรียนท่านประธานชี้แจงเป็นประเด็นประเด็นไปนะครับ
แล้วก็การเข้าถึงการบริการทางด้านทันตกรรมหรือบริการอื่นๆ
และ ต้องขอบคุณนะครับที่ท่านสมาชิกให้ความสนใจเรื่องโครงสร้างประชากร
เรื่องภาวะเด็กแรกเกิดที่มีอัตรา

ในประเทศเราขณะนี้นะครับ

จากนโยบายของรัฐบาล

กระทรวงสาธารณสุขและสุขภาพ

ส่วนเข้าไปรับผิดชอบร่วมกับท่านรัฐมนตรีช่วยสันตินะครับพร้อมพัฒน์
เราได้เริ่มการนำเอานโยบายของรัฐบาลนะครับ
แปลงไปสู่นโยบายของกระทรวงสาธารณสุขผม ขอสไลด์ที่หนึ่งนะครับ

เพื่อความมั่นใจของเพื่อนสมาชิกครับที่มีข้อซักถาม
มีความห่วงใยว่านโยบายของรัฐบาลนะครับ
หลวม ไม่มีเป้าหมายไม่มีความชัดเจนไม่มีทิศทาง
ผมต้องกลับเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านสมาชิกด้วยความเคารพครับ
นโยบายที่แถลงใน เล่มคำแถลงนโยบายตรงนี้
เป็นนโยบายภาพรวมของรัฐบาล

ภายใต้การนำของท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน
ท่านให้แนวนโยบายไปยังกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องนะครับ
ว่าให้ไปจัดทำนโยบายรองรับนโยบายของรัฐบาลให้เป็นรูปธรรม
ตอบคำถามของเพื่อนสมาชิกได้ทั้งหมดทุกมิตินะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายกลไกวิธีการนะครับ
ผลสำฤทธิ์ที่จะนำนโยบายสู่การการปฏิบัติทั้งหลาย

เราไม่ละเลยสิ่งที่ท่านได้ชี้แจงได้ได้มีข้อคำถามเรานะครับ
ผ่านกระบวนการของการจัดทำนโยบายของกระทรวงเรานะครับ
ซึ่งผมจะประกาศนโยบายนี้ ต่อเพื่อนข้าราชการนะครับ
ผู้ปฏิบัติต่างๆเนี่ยในวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ
กันยายนที่จะถึงนี้ กรอบที่เราทำวิธีคิดของเรานะครับ
อยู่บนพื้นฐานของการนำเอากรอบห้าด้านตรงนี้ มาวาง
แล้วผลิตนโยบายของกระทรวงออกมา
ในกรอบที่หนึ่งนะครับท่านประธานครับ
เราไม่ละเลยเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติที่เขียนไว้ในบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ
เราให้ความสำคัญกับสิ่งที่รัฐธรรมนูญได้กำหนดไว้
เราให้ความสำคัญกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่ สิบสาม
ที่พูดถึงด้านสุขภาพ
เราได้ให้ความสำคัญกับแผนแม่บทนะครับ
ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติที่เขียนออกมา

ตรงนั้นเป็น กรอบที่เราให้ความสำคัญ
เนื่องจากมีบทบัญญัติรัฐธรรมนูญและก็ยุทธศาสตร์ชาติที่เราต้องนำสู่การปฏิบัตินะครับ
ในกรอบที่สองนะครับ
เราให้ความสำคัญเรื่องผลลัพธ์สุขภาพ

สมาชิกหลายท่านห่วงใยว่านโยบายเราไม่มีทิศทางไม่มีเป้าหมายชัด

นำเรียนกับท่านประธานด้วยความเคารพนะครับ
เรามุ่งเน้นผลลัพธ์ของสุขภาพ ของพี่น้องประชาชนคนไทย
โดยเฉพาะในภายในปี สองพันเจ็ดสิบ นะครับที่เราเข้ามาดูแล เป็นรัฐบาลอยู่นะครับ
เราจะมุ่งเน้นโดยใช้ผลลัพธ์เปรียบเทียบนะครับ
ของกลุ่มประเทศที่เป็นองค์การเพื่อความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจและการพัฒนา
ต้องขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษครับท่านประธานครับ
เราเอามาเปรียบเทียบ เปรียบเทียบของประเทศในอาเซียนนะครับ
และต้องขอบคุณท่านสมาชิกวุฒิสภาหลายท่านนะครับ
โดยเฉพาะท่านอาจารย์นายแพทย์ไกรสิทธิ์ตันติศิรินนะครับ
ขออนุญาตเอ่ยนามท่าน ท่านได้ยกประเด็นเรื่องของเป้าหมายของการพัฒนาแบบยั่งยืนนะครับ
กระทรวงสุขเราให้ความสำคัญครับนั่นคือผลลัพธ์ที่เรา คาดหวังที่จะเป็นนโยบายของกระทรวงเรา
ท่านประธานที่เคารพครับในกรอบที่สามเนี่ยเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญ
มิติสุขภาพถ้าไม่เป็นไปตามความต้องการของพี่น้องประชาชนมันเป็นไปไม่ได้ครับ
เราเลยให้ความสำคัญกับผลสำรวจนะครับ ของความต้องการ ของพี่น้องประชาชนด้าน สุขภาพ โดยเฉพาะการบริการสุขภาพนะครับ
เราสำรวจตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า ตุลานะครับพฤษภาคมที่ผ่านมาท่านประธาน
แล้วนำมาสู่ การ มารวบรวมกำหนดเป็นนโยบาย
ท่านประธานที่เคารพครับ นอกจาก เราจะรู้เรื่องของความต้องการพี่น้องประชาชนแล้วเนี่ย
ภาพของสุขภาพที่เราคาดหวังในอนาคตนะครับสิบปีข้างหน้าพี่น้องประชาชนคนไทยจะมีสุขภาพอย่างไร
ภาพในอนาคตระบบสุขภาพของไทยเป็นอย่างไร เราคำนึงครับ
และในกรอบสุดท้ายครับ เราให้ความสำคัญกับนโยบายของทางฝ่ายการเมือง นโยบายของพรรคการเมือง
ซึ่งมาเป็นนโยบายของรัฐบาลแล้วแปลงมาเป็นนโยบาย
ตรงนี้เองครับเลยให้ความมั่นใจกับ ท่านสมาชิกที่เคารพครับว่า
สิ่งที่ท่านห่วงใยนะครับหลวมเกินไปไม่มีทิศทางไม่มีเป้าหมาย
ถ้าท่านได้เห็นนโยบายของระดับกระทรวงแล้วเนี่ย ท่านได้โปรดมั่นใจครับ
โดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุขที่ผมกำกับดูแลอยู่นะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ภาพที่ท่านคาดหวังตรงนี้
ความตั้งใจของผม ตอนแรกเนี่ย แปลงมาเป็นนโยบายของกระทรวงแล้วเนี่ย
ผมขออนุญาตท่านประธานครับ ให้ ท่านสมาชิกได้เห็นว่า
นโยบายรัฐบาลและห้ากรอบที่เราแปลงมาแล้วเนี่ย
เป็นนโยบายของกระทรวงสุขที่เราจะประกาศใช้ภายในสี่ปีนี้อย่างไร

ตรงนี้มีเพื่อนสมาชิกนะครับได้เอามาฉายให้กับ
มาเสนอให้กับท่านสมาชิกได้ดูเมื่อเมื่อคืนที่ผ่านมา
ตอนแรกผมก็ตกใจพอสมควรนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ยังเป็นร่างอยู่
ก็ผมเองจะตรวจพรูฟภายในพรุ่งนี้นะครับ
ก็ประกาศเป็นนโยบายแต่วันนี้ก็ค่อนข้างลงตัว นะครับ
อาจจะมีเพิ่มเติมบ้างบางส่วนนะครับ
สิ่งที่เป็นประเด็นทั้งหมดนะครับเราแบ่งเป็นสามส่วน
ส่วนที่เป็นปัญหา ของพี่น้องประชาชนเราจะออกนโยบายมาแก้ไข นะครับ
เมื่อแก้ไขและวางรากฐานเชิงระบบ
แล้วสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมต้องขออนุญาตกลับเรียนท่านประธานผ่านไป
ยังท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่เคารพครับ
กระทรวงสาธารณสุขภาพเดิมนะครับเป็นกระทรวงใช้เงิน
เป็นกระทรวงขอเงินจากรัฐบาล นำไปบริการกับพี่น้องประชาชน
แต่กระทรวงสาธารณสุขยุคใหม่ครับจะเป็นกระทรวงที่สร้างเงินให้กับประเทศ
เป็นกระทรวงที่หาเงินให้กับประเทศครับ
เราก็เลยเติมเต็มเรื่องของ เป็นกระทรวงทางด้านเศรษฐกิจกระทรวงหนึ่ง
ที่จะสร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน โดยอาศัยมิติทางสุขภาพ
ตรงนี้เป็นกรอบของนโยบายที่ผมจะแถลงต่อ ผู้ปฏิบัตินะครับ
ทั้งหมดของกระทรวงสาธารณสุขของเราและส่วนที่เกี่ยวข้อง นะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผ่านไปเลยครับเพราะว่า เดี๋ยวลงลึกไปนะครับ
มันจะเป็นประเด็นผมขออนุญาตไปคุยกับ ทาง
ผู้ที่จะนำนโยบายสู่การปฏิบัตินะครับนำเรียนทุกท่านบันทึกไว้ในสภา
ผมกลับมารายละเอียดที่ เพื่อนสมาชิกได้ให้ความสนใจ
แต่ขออนุญาตตอบในเชิงของนโยบายครับ
เรื่องของความไม่เป็นเอกภาพทางนโยบาย
แล้วเกิดการปฏิบัติที่มีความลักลั่น
เกิดปัญหา เวลามี

เมื่อปี หกสอง หกสาม ที่ผ่านมาเรื่องโควิด
กระทรวงสาธารณสุขกระทรวงที่ดูแลสุขภาพที่เกี่ยวข้องนะครับ
ลามไปจนถึงสบค.
สิ่งที่เราเจอก็คือไม่มี องค์กรไม่มีหน่วยงานเข้ามารับผิดชอบเชิงรวมนะครับ
และการผสมผสานการบริการสุขภาพมีปัญหาแยกลักษณะการทำงาน
ตรงนี้เองผมต้องขอบคุณท่านอาจารย์นายแพทย์ณรงค์สาเมธพัฒน์นะครับ
ท่านอดีตประหลัดกระทรวงสาธารณสุขที่มีข้อเสนอ
ท่านพยายามผลักดัน องค์กรขึ้นมาองค์กรหนึ่งนะครับ
พยายามจะเรียกว่าเป็นคณะกรรมการนโยบายสุขภาพแห่งชาติ
สมัยนั้นสมัยที่ท่านพยายามทำนะครับ เพื่อมารองรับ
แต่สิ่งที่ผมจะกราบเรียน ท่านประธานผ่านมายังเพื่อนสมาชิก
ในเรื่องนี้เราก็ตระหนักครับว่าถ้าเราจะจัดบริการสาธารณสุข
บริการสุขภาพได้ดีเนี่ย มิติของการบริการต้องมีความร่วมมือทุกฝ่าย
เพราะอะไรครับท่านประธานครับ หกสิบเจ็ด ล้านคนนะครับ
ที่เป็นประชาชนคนไทย และรวมถึงคนต่างชาติที่เข้ามาอยู่
ในภายใต้ราชอาณาจักรไทยเราเนี่ยเราต้องดูแลสุขภาพเขาเนี่ย
เรียนกับท่านประธานด้วยความเคารพครับกระทรวงสาธารณสุขมีส่วนดูแล สัดส่วน
ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของฐานประชากรเท่านั้น เราไม่ได้ดูทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ยกเว้นบางเรื่อง เช่นมิติการส่งเสริมสุขภาพการป้องกันโรค
เราอาจจะดูประชากรทั้ง หกสิบเจ็ด ล้านคน แต่มิติหลายมิติในมุมของสุขภาพนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการรักษาพยาบาลการฟื้นฟูสภาพนะครับ
และการทำให้ สุขภาพเป็นไปตามความคาดฝันคาดหวังในมิติของคำว่าสุขภาพดีเนี่ย
มันยังไม่ครบทุกมิติมันต้องมีองค์กรทุกองค์กรมาร่วมมือ
ท่านประธานครับ ก่อนที่จะลงตรงนั้นผมขอลงรายละเอียดนิดเดียวเรื่องของคำว่าสุขภาพดี
เขียนไว้ในกฎหมายสุขภาพแห่งชาติครับ
สุขภาพดีหมายถึง มีสุขภาวะที่สมบูรณ์พร้อมทางด้านร่างกาย
ทางด้านจิตใจนะครับ ทางจิตวิญญาณหรือสติปัญญา
และมิติทางสังคมต้องครบทั้งสี่ด้านครับ
ต้องครบทั้งสี่ด้าน สิ่งที่เราเจอขณะนี้เนี่ย
ปัญหาที่เราเจอและทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้รับผลกระทบมาก
ก็คือ สุขภาพทางปัญญาหรือจิตวิญญาณนะครับสติปัญญาเนี่ยไม่ถึงพร้อม
โกรธกันก็ด่ากัน แม้แต่ในสภาแห่งนี้ก็เกิด
ไม่ชอบใจก็ชักปืนยิงหัวกันนะครับ และที่สำคัญ
สุขภาพมิติเชิงสังคม ภาวะ ทางสังคมที่มีผลต่อสุขภาพ
เป็นภาวะ ทางด้านสังคมที่ไม่เอื้อต่อสุขภาพนะครับ
ทำให้มีปัญหาสุขภาพเยอะมากตรงนั้นเองนะครับ
เพื่อจะตอบโจทย์ตรงนี้ครบทุกมิติเนี่ยเราเองนะครับ
เราจะเสนอให้มีคณะกรรมการชุดหนึ่งนะครับขึ้นมา
มีท่านนายกเป็นประธาน มาดูในการพัฒนาระบบ
และขับขึ้นระบบสุขภาพให้มีการเชื่อมโยงประสานกัน
ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกระทรวงสาธารณสุข
กระทรวงกลาโหมมหาดไทยนะครับ ทุกกระทรวงท้องถิ่นนะครับ
ที่มีหน้าที่ในการดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนอยู่
เราจะเข้ามาทำงานร่วมกันภายใต้การเชื่อมประสาน นะครับ
สอดรับของคณะกรรมการชุดนี้ จะเป็นคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาติ
แยกจาก คณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติใน หลักในกฎหมายสุขภาพแห่งชาตินะครับ
ตรงนั้นก็จะเป็นอีกองค์กรหนึ่ง มีหน้าที่ทางด้านเรื่องของยุทธศาสตร์
เรื่องของนโยบายนะครับ ผ่านธรรมนูลสุขภาพ
ผ่านสมชาสุขภาพไม่ว่าจะเป็นทั่วไปหรือเฉพาะพื้นที่
เราจะผสมผสานกันทั้งหมด ก็กลับเรียนท่านประธานด้วยความเคารพ
เรื่องนี้เราเห็นปัญหาเหมือนกับท่านครับ เราจะพยายามทำตรงนี้ให้ดีที่สุด
เพื่อสุขภาพพี่น้องประชาชนคนไทย การกระจายอำนาจในเชิงบริหารจัด
การให้มีเขตสุขภาพ ขณะนี้กระทรวงสุขเท่าที่ผมมาดูนะครับ
ก็ต้องขอบคุณ ทางผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงสาธารณสุขหน่วยงาน
ที่เกี่ยวข้องนะครับที่เราแยกเป็นส่วนของสำนักงานหลักประกันสุขภาพ
แห่งชาตินะครับแล้วก็ทางกระทรวงนะผู้ให้บริการสปสชเสมือนผู้ซื้อบริการ
เนี่ยนะครับ แม้เราจะแยกกันชัดเจนอย่างนี้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราให้ความสำคัญก็คือ การมุ่งเน้นไปที่ทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนได้รับการดูแลที่ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นการกระจายอำนาจเรื่องของคนเรื่องของงบประมาณไปยังเขตสุขภาพเขาทำอยู่แต่เราจะทำให้ดีขึ้นนะครับ ท่าน

ดูแลไม่ทั่วถึงหรือเปล่า ตรงนี้ต้องขอบคุณความห่วงใยของเพื่อนสมาชิกครับ
ถ้าฐานคิดถ้าคิดแบบเดิมครับมันอาจจะเกิดขึ้นแบบนั้นจริงๆ
แต่นโยบายของรัฐบาลนโยบายของ พรรคเพื่อไทยที่มาเป็นนโยบายรัฐบาล
และแปลงไปสู่นโยบายสำคัญของกระทรวงสาธารณสุขครับ
ต่อไป เราจะให้ความสำคัญกับ พี่น้องประชาชนที่เข้าถึงการบริการได้อย่างมีคุณภาพ
ทั่วถึงเป็นธรรม ใช้บัตรประชาชนเข้าไปรักษาได้ทุกที่
ภายใต้ระบบที่เราวางระบบเรื่องของเทคโนโลยีที่รองรับนะครับ
ที่มีความชัดเจน มีข้อมูลที่เชื่อมโยงกัน ข้อมูลเก็บอยู่บนคลาวด์
ส่งต่อนะครับถึงกันได้ตลอด
เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ย ก็จะเป็นประเด็นหนึ่งที่
เรามีความมั่นใจนะครับว่าการจัดการบริการต่อไปเนี่ย
แม้เราต้องการให้กระทรวงสาธารณสุขเป็นกระทรวงที่หารายได้ให้กับประเทศแล้วเนี่ย
มันจะไม่กระทบกับการบริการของคนภายใน
เพราะส่วนหนึ่งของสถานพยาบาลที่มีศักยภาพนะครับ
จะเป็นการให้บริการเฉพาะ โดยเฉพาะมิติของด้านการรักษาพยาบาล
เรารวมทุกมิตินะครับทั้งส่งเสริมทั้งป้องกันนะครับ
ทั้งฟื้นฟูสภาพ เรารวมกัน
เพราะฉะนั้น เราจะไม่ให้เกิดปัญหาว่า
เมื่อเราเปิด ให้กระทรวงสุขเป็นกระทรวงหาเงินเข้าประเทศแล้วเนี่ย
จะไม่กระทบรบกวนกับพี่น้องประชาชน
แต่เรามั่นใจด้วยว่าเม็ดเงินที่เข้าสู่ระบบนะครับ
จะมาช่วยผลักดันมาช่วยต่อเติมเสริมให้กับการบริการดูแลพี่น้องประชาชน
ให้ดีมากขึ้นและเราเองก็กระจาย อำนาจนะครับ
ตอบรับกับบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเรื่องของบริการปฐมภูมิ

ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการนำไปใช้ให้เป็นไปตามบทบัญญัติแห่งกฎหมาย
ผมเข้ามาให้ความสำคัญเรื่องนี้ครับ
บริการปฐมภูมิส่วนหนึ่งนะครับ
สมาชิก หลายท่านมีข้อกังวลว่าที่ถ่ายโอนไปอยู่รพสตเป็นปัญหา
รพสตที่ถ่ายโอนไปอยู่อบจเนี่ยครับเป็นปัญหา

ยอมรับว่าบางแห่งบางที่มีปัญหาจริงๆ

แต่บางแห่งบางที่ทำได้ดีมากครับ
วันที่สิบหกผมจะไปดูงาน
เชิญท่านน้ำตรีไปดูงานที่จังหวัดเชียงใหม่
เป็นการบริการปฐมภูมิที่หลังจากมีการถ่ายโอนแล้วเนี่ย
สามารถจัดบริการมีแพทย์นะครับ

ทำได้ดีมีระบบ ลดความแออัดโรงพยาบาลขนาดใหญ่ นะครับ
เพราะว่าโรคหลายโรคเนี่ยประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ความสามารถระดับสูง นะครับ
ระดับที่สองระดับที่สามไม่จำเป็นครับ
เป็นเป็นบริการปฐมภูมิได้
ท่านประธานที่เคารพ ในสิ่งที่เพื่อนสมาชิกมีข้อสงสัย
เรื่องภาระงานหรือบุคลากรทางการแพทย์การสาธารณสุข
ตรงนี้เองนะครับในเชิงของนโยบาย
ผมเองเมื่อสิบปีที่ผ่านมา
ได้มาทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสุข

มีความเห็นร่วมหลายฝ่ายนะครับ
ยกเว้นทางกพที่เรายังไม่ได้พูดคุย

การบริหารงานบุคคลของกระทรวงสาธารณสุขครับ
อยู่ภายใต้กฎกพ.
ซึ่งมีข้อจำกัดของการ
ดูแลบุคลากรที่ให้บริการภาครัฐ
จำกัดจำนวนจำกัดอัตรานะครับ
ลักษณะเป็นการคลุมทั้งหมด
เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งของข้าราชการหรือ
บุคลากรทางการแพทย์การสาธารณสุขเนี่ยประมาณ ห้าแสน คนอยู่ภายใต้กพ.
ต้องยึดถือกฎนั้นอย่างเคร่งครัด
เราไม่สามารถบรรจุพยาบาลเข้าเป็นข้าราชการ
หรือให้ค่าตอบแทนที่เหมาะสมได้
เภสัชทันตะนะครับแพทย์ยังเป็นลูกจ้าง
สิ่งที่เราพยายามจะตอบโจทย์ตรงนี้เนี่ย
เป็นนโยบายที่ผมพยายามจะขับเคลื่อนนะครับ
เราจะมีคณะกรรมการบริหารงานบุคคล
ภายใต้กฎหมายของ กระทรวงสาธารณสุขเอง
เราเรียกคณะกรรมการบริหารงานบุคคลของกระทรวงสาธารณสุขหรือกส
ตรงนี้ถ้าเราสามารถที่จะตกลงกับทางกพได้นะครับ

และเติมเงินเข้าให้กับระบบได้
ผมเชื่อว่านั่นเป็นเชิงโครงสร้างใหญ่
ที่จะไปแก้ปัญหาบุคลากรทางการแพทย์การสาธารณสุข
ปัญหาที่ท่านยกขึ้นมาเรื่องพลังงาน

ด้วยนโยบายที่เราให้ทุกคนสามารถเข้าถึงทุกที่ทุกแห่ง
ไม่ว่าเป็นโรงพยาบาลภาครัฐหรือเอกชน

โรงพยาบาล อาจจะแยกเป็นโรงพยาบาลเอกชน

โรงพยาบาลกลาโหมโรงพยาบาลตำรวจ

เมื่อย้ายจากภาครัฐออกไปภาคเอกชน
ก็เลยถูกตราหน้าปรามาสว่าสมองไหล
ถึงถูกตราหน้าประมาทว่าสมองไหลครับ
แต่ลักษณะการออกไปอย่างนี้ไหลออกเรื่อย

และสิ่งที่ผมต้องกลับเรียนกับท่านประธานด้วยความเคารพครับ
เราจะพัฒนาเชิงระบบมาแก้ปัญหาตรงนี้
เป้าหมายครับทำอย่างไร ให้โรงพยาบาลที่มีสังกัดทุกแห่ง
ว่ารัฐและเอกชนเป็นโรงพยาบาลของประชาชน
ประชาชนสามารถเข้าถึงทุกที่ในสิทธิที่เขามีอยู่
ค่าบริการที่เราสามารถตอบแทนความต้องการของสถานบริการได้
ถ้าเราปรับวิธีคิดแบบใหม่อย่างนี้นะครับ
มันจะแก้ปัญหาเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์การสาธารณสุขได้
เพราะแพทย์ทุกคนขณะนี้มีอยู่ หกหมื่น คนท่านประธานครับ
ประมาณ สามหมื่น อยู่ในระบบของกระทรวงสาธารณสุข

มันก็เลยมีความลักลั่นเยอะมาก
กระบวนการการผลิตแพทย์ที่ผลิตออกมาปีหนึ่งประมาณ สองพันแปดร้อย โดยประมาณครับ
ปีนี้เนี่ยคาดว่าจะจบประมาณ

มีข้อห่วงใยจากเพื่อนสมาชิกในการ เรื่องจัดสรรโควต้า
ผมกลับเรียนด้วยความเคารพเราพูดกันเรียบร้อยครับ
จัดสรรด้วยความเป็นธรรมทุกฝ่าย

ทางมหาวิทยาลัยนะครับที่เขาจำเป็นต้องใช้
ส่วนของกลาโหมต่างเนี่ยเราให้ความเป็นธรรม
บนพื้นฐานว่าแก้ปัญหาในขณะนี้ก่อน

ระบบการกระจายทั้งหมดที่จะแก้ปัญหา
เรื่องของพนักงาน เรื่องค่าตอบแทน

สิ่งที่อยู่ในความสนใจของเพื่อนสมาชิก
เรื่องห้าสิบเขตห้าสิบโรงพยาบาล
ถ้าไม่มีโควิดผมคงมายืน ตอบคำถาม
ชี้แจงบนเวทีนี้
ยากนะครับที่สมาชิกจะเชื่อ
และยากที่พี่น้องประชาชนคนทั่วไปจะเชื่อ
เพราะพอเราออกนโยบาย
เรื่องนี้ไปมีคนคัดค้านเยอะมาก
ทำไมต้องไปสร้างโรงพยาบาลให้กับคนกรุง
โรงพยาบาลมีเป็นพันๆแห่ง

แต่สิ่งหนึ่งที่ผมกลับเรียนท่านประธานครับ
โควิดทำให้เราเห็นได้ชัดว่า
พี่น้องชาวกรทมครับส่วนใหญ่
ติดโควิดล้มตายมีการตายข้างถนน
ในขณะที่จังหวัดน่านบ้านผมไม่มี
บึงกาฬที่บอกว่ามีหมอสัดส่วนต่อประชากร

ไม่มีใครนอนเจ็บป่วยข้างถนน
ใน จังหวัดที่ออกนอกจากกรุงเทพพระมหานครไป

เพราะฉะนั้นเจาะเข้าไปในเชิงลึก
ท่านประธานที่เคารพครับระบบการดูแลสุขภาพในมิติของปฐมภูมิ
ทุติยภูมิเนี่ยขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองเนี่ย
มีความขาดแคลนมีความไม่สอดคล้องมากในกรุงเทพมหานคร
เราต้องแก้ปัญหาตรงนี้ครับ

เราอาจจะเติมเต็มเรื่องศักยภาพของสถานบริการพัฒนาขึ้นมา

แต่ว่าบางแห่งจำเป็นต้องสร้างจริงๆ
ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมกล้าประกาศได้ครับ
เป็นโครงการนำร่องเพื่อเบิกเลิกเอาชัย
จะมีสถานบริการที่กรุงเทพพระมหานคร
เพื่อรองรับและก็เชื่อมโยงจุดส่งต่อ
จุดดูแลของพี่น้องประชาชนระดับ ปฐมภูมิและทุติยภูมินะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ข้อห่วงใยของเพื่อนสมาชิกในเชิงนโยบาย
และใน สิบสอง สิบสาม เรื่องที่ผมได้นำเสนอที่จะประกาศเป็นนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข
ปัญหาเด็กแรกเกิด ปัญหาการดูแลเด็ก เล็กนะครับ

ผมต้องขอบคุณเพื่อนสมาชิกนะครับ
จากพรรคก้าวไกล ขออนุญาตชื่นชมนะครับ
ได้ให้ความสนใจเรื่องนี้มาคุยกับผมเป็นการส่วนตัว
แล้วก็ มุ่งมั่นมากว่าเราต้องช่วยเด็ก
โดยเฉพาะการให้นมบุตรนะครับศูนย์ถึงหกเดือน
ตั้งแต่แรกเกิดถึงหกเดือนอย่างน้อยนะครับอย่างน้อย
และที่เราเจอปัญหาก็คือว่าโครงสร้างประชากรของคนไทยขณะนี้
เกิดการบิดเบี้ยว ประชากรเข้าสู่
วัยผู้สูงอายุเกินนะครับมากกว่าร้อยละยี่สิบ

อัตราเกิดที่เหมาะสมนะตัวเลขที่เหมาะสมอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง ต่อแสนนะท่านประธานครับ

หนึ่งจุดหก นั่นหมายว่าปีหนึ่งเนี่ยเราเกิดน้อยกว่าสิ่งที่เราต้องการ ห้าถึงหกหมื่นคน
มันก็เลยเป็นปัญหาว่า เราจะไม่มีประชากรไม่มีคนที่จะมาพัฒนาประเทศ
เราต้องการใช้กระทรวงเราเป็นจุดกำเนิดนะครับ
ผลักดันเรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติ
มาดูเรื่องประชากรกันใหม่ครับ
ลูกมากจะยากจนต้องเอาออกจากสมองคนไทย
คนไทยไม่ยอมมีลูกครับ
โดยเฉพาะคนที่มีพื้นฐานการศึกษาที่ดีนะครับ

นั่นคือสิ่งที่กำลังบิดเบี้ยวในสังคมไทย
ผมเชื่อว่าท่านนายกรับเรื่องนี้
ถ้าเราไม่เพิ่มฐานประชากรหรอกครับ

สิ่งที่เป็นคำถามนะครับ
แล้วผมเองได้กราบเรียนไปว่าจะทำให้เป็น
โครงการนำร่องเป็นควิกวินของกระทรวงสาธารณสุขเรานะครับ
เรื่องของสถานชีวาภิบาลหรือชีวาภิบาล
มีคำถามว่าจะทำที่ไหนทำท้องถิ่นทำการปกครอง

เชิงนโยบายแล้วเนี่ยเราจะดูให้มันมีความสอดคล้องเหมาะสม
ความตั้งใจเราจะมีสถานที่หรือมีที่ดูแล
ผู้ป่วยในระยะสุดท้ายที่เป็นภาระให้กับพี่น้องประชาชนมาก
ดูแลจนเขา บอกว่าเขาจะถึงแก่ชีวิตแล้ว
ไปอย่างสงบตรงนั้นเราจะทำนำร่องประกาศเป็นควิกวินเช่นกัน
ก็กลับเรียนกับท่านประธานผ่านไปเพื่อนสมาชิกครับ
โครงการนี้ ภายใต้การกำกับดูแลของผมเองนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว
เราจะเอาสิ่งที่ ดีที่สุดที่เราทำสำเร็จแล้วนะครับ
เป็นต้นแบบและขยายผลต่อเนื่อง
เพราะฉะนั้นโครงการที่ประกาศควิกวินในหลายเรื่องนะครับ
เช่นบัตรประชาชนใบเดียวเนี่ยผมกลับเรียนท่านประธานเลยครับ
ผมเข้าไปรับงานภายในหนึ่งร้อยวันแรกเราประกาศ
เราจะมีเขตสุภาพเขตหนึ่งนะครับที่สามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียว
ให้เป็นเหมือนกับนโยบายของเราได้เพื่อนำร่องให้พี่น้องประชาชนได้เห็น
และให้เพื่อให้จังหวัดอื่นๆเขตอื่นๆได้มีแนวทางที่นำสู่การปฏิบัติแทน
ครับท่านประธานด้วยความเคารพครับถ้าเป็นเรื่องอื่นก็เป็นคำถามในเชิงของการบริหารราชการแผ่นดินนะครับ
ผมเอง ขออนุญาตตอบในเชิงของนโยบายไม่รบกวนท่านประธานครับ
ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมผมยินดีก็จะตอบครับกราบขอบคุณท่านประธานครับ